คุณผู้ชมครับจนถึงขณะนี้หลายพื้นที่เขาได้ชุ่มฉ่ำกับฝนที่ตกลงมานะครับ
ซึ่งก็เป็นผลพวงจากการสลายตัวของพายุวิพานะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เป็นจุดที่พายุไม่ได้เคลื่อนที่เข้าไปนะครับ
แต่ว่าผลกระทบยังคงได้รับอยู่
ก็คือเรื่องของกระแสลมยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ

ซึ่งก็จะแรงทุกครั้งที่มีความแปรปวนสภาพอากาศ

แม้ว่าจะไม่มีพายุเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งในสัปดาห์หน้า
แต่ว่าการก่อตัวของพายุในบริเวณทะเลจีนใต้

นะครับประมาณสองลูกนะครับแถวบริเวณทะเลจีนใต้
ดูผลกระทบที่เราจะได้รับอย่างแรกก็คือเรื่องของสภาพอากาศ
ก็จะพบว่าในช่วงนี้สูงสุดตอนกลางอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าองศาเซลเซียต
แต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์หน้าอุณหภูมิเย็นลงมาเหลือเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้น
ซึ่งแน่นอนครับแบบนี้ก็เป็นผลพวงมาจากกลุ่มเมฆที่จะปกคลุมหนาตามากยิ่งขึ้นฝนที่จะตกต่อเนื่อง
และที่สำคัญเรื่องของคลื่นยังคงต้องระวัง
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าลักษณะการก่อตัวของฝนในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไร
อย่างที่บอกนะครับว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผลพวงของฝนนั้นเป็นผลพวงจากพายุที่เคลื่อนที่เข้าไปปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ส่วนใหญ่จุดที่ตกหนักก็จะมีในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แต่ว่าหลังจากนี้ครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นถูกดูดลงสู่ทะเลจีนใต้
ฝนจะปกคลุมหนาแน่นนะครับตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
ดังนั้นใครจะใช้ชีวิตกลางสัปดาห์หน้าก็คงจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยกับสภาพอากาศที่แปรปรวนนี้
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ